โมงสามสิบหกนาทีก่อนออกจากบ้านคุณผู้ชมเช็คดูรถตัวเอง
ป้ายทะเบียนหายไปหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้หลายคนต้องขับรถลุยน้ำท่วม
แล้วถ้าป้ายหายต้องทำยังไงเดี๋ยวรอฟังกันนะ
อีกเรื่องหนึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทางครม.ครับอนุมัติให้มีการขยายเวลาลงทะเบียนด้วย
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ใครต้องการลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าบัตรคนจนที่เราเรียกกันเนี่ย
ที่ตอนแรกนะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมกำหนดให้ลงทะเบียนได้จนถึงแค่สิบเก้าตุลาคม
แต่ล่าสุดครับคอรมอมีมติเห็นชอบให้ขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมสิ้นเดือนนี้เลย
อีกหนึ่งปัญหาที่คนเจอกันคุณผู้ชมฮะใครลงทะเบียนแล้วไม่สามารถติดตามคู่สมรสมาเซ็นยินยอมได้
เอาเราสิทำยังไงทางครม.เห็นชอบแนวทางแก้ไขให้แบ่งเป็นสองกลุ่มนะ
กลุ่มแรกครับ เป็นผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียง ให้มีพยานรับรอง สอง คน
และเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยมารับรอง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือผู้มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี
ให้มีชื่อพยานสองคนรับรองนั่นเองครับ
พอได้เอกสารครบแล้วนะครับก็ไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนแล้วก็รอตรวจสอบคุณสมบัติในวันศุกร์ถัดไปตามปกติครับ
ส่วนเรื่องนี้คนในพื้นที่กทมนนทบุรีและสมุทรประการฟังไว้เลยนะ
เป็นวันหยุดนะคุณผู้ชมเป็นวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษครับ
ก็ขอความร่วมมือหน่วยงานที่ไม่ให้บริการประชาชนเนี่ยก็อาจจะพิจารณาให้พนักงานได้หยุดงานกันนะครับ
เรื่องสุดท้ายใครขับรถลุยพื้นที่น้ำท่วมแล้วป้ายทะเบียนหล่นหายเนี่ยต้องรู้เลยทางกรมการขนส่งทางบกครับแนะนำว่าสามารถยื่นขอทำใหม่ได้ทันทีเลยนะไม่ต้องไปแจ้งความเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ล่ะป้ายละร้อยบาทครับแล้วก็ค่าคำขอในห้าบาทซึ่งเจ้าของรถที่ป้ายทะเบียนหายสามารถยื่นคำขอได้ที่สำนักงาน
ที่รับผิดชอบได้ทันทีเลย เพียงแค่นำหลักฐานคู่มือ จดทะเบียนรถฉบับตัวจริงนะคุณผู้ชมย้ำว่าตัวจริง แล้วก็บัตรประชาประจำตัวประชาชนตัวจริงของเจ้าของรถ แล้วก็จะได้แผ่นป้ายทะเบียน ภายใน สิบห้า วันทำการครับอ้าวแล้วระหว่างรอป้ายทำยังไงล่ะ ใช้ใบเสร็จรับเงินนี่แหละ แทนป้ายทะเบียนเป็นการชั่วคราวได้ แต่อย่าไปทำป้ายเองนะคุณผู้ชมฮะแบบนั้นมีความผิดตามพรบรถยนต์